คุณผู้ชมครับไม่ได้สาดน้ำกันมากี่สงกรานแล้ว
สองปีได้ไหมคะ

ไม่น่าจะได้นะ ต้องตัวเปียกบ้างหน่อยนะฮะ
เปียกแต่อาจจะต้องเปียกแบบรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
เพราะว่าทางราชการทางรัฐบาลบอกว่า

เพราะว่าถ้าสาดน้ำประแป้งกันเนี่ย

คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านกล่าวถึงการประชุมสอบคอชุดใหญ่ในวันนี้

โดยเฉพาะมาตรการในช่วงเทศกาลสงกรานครับ
สำหรับสงกรานปีนี้เนี่ยจะได้เล่นในรูปแบบใด
คุณอนุทินบอกว่าเทศกาลสงกรานขอให้อยู่กับครอบครัว
อย่าเพิ่งเน้นเรื่องบันเทิงอะไรมากมาย
ส่วนตัวท่านเนี่ยยังไม่ต้องการให้มีการเล่นสาดน้ำ
โดยเฉพาะการประแป้งนะครับ
เพราะว่าจะมีการใช้มือสัมผัสกัน
แต่การรดน้ำดำหัวสามารถทำได้
และเป็นสิ่งที่ควรทำท่านบอกไม่อันตรายอยู่แล้ว
อีกทั้งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะ
ที่จะต้องทำควบคู่กันไปด้วยคือการสวมหน้ากากอนามัย

ส่วนมาตรการรองรับหลังสงกรานนะครับ

ก็ต้องขอความร่วมมือนะประชาชนนะ
ซึ่งการติดเชื้อหลักมีสาเหตุมาจาก
รวมกลุ่มกับคนหมู่มากนะครับ

แม่แล้วไม่ใช่เลี่ยงบาลีเมื่อกี้

แล้วจะไปเอาครอบครัวหลายครอบครัวมาอยู่รวมกันไม่ได้นะ

ครอบครัวฝั่งพ่อครอบครัวฝั่งแม่

อันนี้ไม่ดีนะครับไม่ดีนะฮะ